เมื่อวานที่สภามันมีภาพนี้ออกมาคุณนะ
ว่านายสัตวแพทย์ธีทัศน์เกียรติระดารมอดีตผู้สมัครสอสอภักดิ์พลังประชารัฐ
โอ้โหคนนี้เขาเป็นคนที่ไม่เคยกลัวใครนะ
เขาเป็นคนที่เรียกว่าก็โจมตีกล้าโจมตี
คือคำพูดที่ออกมานี่คือมาแบบแข็งกล้าว
แต่ว่าไอ้คลิปเมื่อวานกับภาพที่ออกมาเมื่อวานนี้
ฉันก็แปลกใจเหมือนกันนะว่าเพราะอะไร

ก้มกราบเท้าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์

นี่ครับอย่าเข้าไปนะครับอ่าเอาครับโอเคครับ
ให้ตบหัวอีก อ้าวไปตั้งพรรคใหม่ให้เรียบร้อยกันแล้วกัน
คือเมื่อวานช่วงเก้าโมงเช้าที่รัฐสภา
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทสสบัญชีราย

กำลังตั้งโต๊ะไม่โต๊ะนะเป็นโพเดียม
แถลงถึงกรณีที่สารรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง
ไม่รับคำร้องปมเสียบบัตรแทนกันของพักเสรีรวมไทยอยู่
ตอนนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาถือกระเช้า
อยู่ข้างเรียบเคียงจดจ้องมองหน้า

ทีมข่าวก็รู้แล้วล่ะว่าคนคนนี้คือ
นายสัตวแพทย์ธีทัศน์เกียรติรดารม
อดีตผู้สมัครสอสอภักดิ์พลังประชารัฐ

แล้วทีนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์

คุณเอากระเช้าไปให้น้องนักข่าวดีไหม
แต่ก่อนคุณทำอะไรกับผมไว้บ้าง
คุณด่าผมเสียหายหายอย่างไร
ผมก็ไม่รู้จะให้คุณขอโทษได้หรือเปล่า
และ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์

ผมก็กล้าถอนฟ้องให้
จากนั้นก็เป็นภาพนี้ทันทีคุณผู้ชม
ดูจังหวะนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ
เรื่องท่านต้องมนทินร้ายแรงให้ถูกราชการ
เรื่องที่สามบุกลุกป่าสงวนที่เมืองกาญครับ

ผมได้ข้อมูลมาไม่ครบถ้วนสมบูรณ์
ท่านได้ไม่ได้มีความผิด
ดังที่ผมกล่าวเลยแม้แต่น้อยครับผม
วันนี้ผมมากราบขอขมาท่านต่อหน้าสื่อมวลชนทุกท่าน จากใจจริงครับผม

เหรอ มีอย่างอื่นไหม กราบกราบขอโทษ กราบอะไร ผมอยากกราบขอโทษท่านครับ กราบแทบเท้าท่านก็ได้ ครับ ครับ ครับ ฮะกราบเท้า คุณกล้ากราบเท้าคุณเหรออืม กล้ากราบเท้าแน่นะ ครับแต่ท่านก็ต้อง
แต่ท่านต้องกล้าถอนฟ้องผมมา
ผมไอ้ถอนฟ้องไม่ต้องกล้าหรอกนะ
เขี่ยไปก็ได้ไม่เห็นมีอะไรเลย โอเคครับ มือถือลงก่อน อย่า
แล้วก็พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็ยอมรับกระเช้าของขวัญนะครับ

ก็ระบุว่าเดี๋ยวจะไปถอนฟ้องคดีให้
แล้วก็เข้าไปลูบหัวนายสัตวแพทย์ธีทัศน์ที่คุกเข่า

ก็หากจำได้ก็เมื่อกี้แหละที่

ว่าเขาเคยฟ้องเคยกล่าวหาพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยังไงบ้าง
ทุจริตเรื่องของงบสตชรถตู้หมื่นล้าน
แล้วก็งาบงบพันล้านจัดซื้อรถจักรยานยนต์ไทเกอร์ให้ตำรวจ

แล้วจำได้ไหมเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาที่มาแถลง
โพเดียมตรงจุดนี้แหละที่หมอธีทัศน์เข้ามาแถลง
เขาก็ถูกรวบตัวไปเพราะตำรวจสภารวบตัวไป
เพราะว่าถือว่าไม่มีสอสอรับรองเพราะจุดแถลงเป็นเอกสิทธิ์สอสอเท่านั้นเอง
แล้วตอนนั้นเขาก็ตะโกนบอกโอ้เสรีอุ้มผมเสรีอุ้มผมช่วยด้วย
อะไรอย่างนี้ก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวมานะครับ

เมื่อวานี้พักเศรษฐกิจใหม่ออกเอกสารแจ้งมติที่ประชุมกรรมการบริหารพรรค
เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีมติถอนตัวออกจากพรรคร่วมฝ่ายค้านแล้ว
โดยให้เหตุผลว่าเพื่อทำงานเป็นอิสระตามแนวทางของพัก
แต่ตอนนี้ยังไม่ร่วมกับฝ่ายไหนทั้งสิ้นแม้แต่ฝ่ายรัฐบาล
แต่ก็ต้องดูท่าทีต่อไปอีก สองสาม วันนี้เขาบอกว่าน่าจะมีความชัดเจนว่าจะร่วมยังไงกันแน่
ส่วนที่ถามว่าแล้วคุณมิ่งขวัญว่ายังไง
ทางรักษาการหัวหน้าพักบอกว่าคุณมิ่งขวัญเขาเป็นปูชนียบุคคล
ก็ยกไว้ในฐานะที่เข้าใจ